ช่วงนี้คุณอากาศดีเหลือเกินนะคะ

สาวคนไหนหน้าก่อนบ้างประจำปี สองพัน

ตัวเนี่ยก็รู้สึกดีใจอยู่เหมือนกันนะ
อยู่ในลิสต์สาวหน้ากอดปี สองพัน

ที่ยังได้รับการตอบรับจากแฟนคลับดี

หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมากแล้วค่ะ

รอได้เลยนะคะไปฟังเสียงสาวแต้วกันค่ะ
ดีใจค่ะที่แบบแฟนยังโหวตให้อยู่
แล้วก็ได้เป็นสาวหน้าก่อนค่ะ

ไม่ว่าจะคัมแบ็คเพราะอะไรเราก็ดีใจหมดอะเนาะ
แล้วก็ได้ร่วมงานกับสุดสัปดาห์

เพราะว่าทุกครั้งเขาก็ถ่ายภาพออกมาสวยด้วย

รักแบบนี้ก็ต้องขอบคุณทุกโหวตค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะคือเหมือนตื่นเต้นที่จะได้เจอ
เพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เหมือนอยากทำออกมาให้ดีด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็โชคดีที่แบบว่ามีทีมงานแอดมินแฟนคลับอะไรช่วยช่วยกันแบบ
คิดว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าเราก็คำนึงถึงความแบบอยากให้ทั่วถึง
อยากให้แบบไม่ได้ดูรู้สึกว่ามันแบบเยอะเกินไปจนไม่อบอุ่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นหนังสือของโปรเจกต์สุดสัปดาห์นะคะ
สาวหน้ากอด สองพันสิบเจ็ด มีอยู่ เก้า สาวด้วยกันนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นนอกจากนี้แล้วนะคะก็จะมีสาวแต้วนะคะ
มีสาวเต้ยค่ะคุณมีสาวเชียร์ด้วยนะคะคุณ
น้ำตาลพิจักษณาก็มานะคะคุณ

แต่ละสาวเนี่ยน่ากอดทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเกาะดิฉันแนะ
ว่าให้ห่มผ้านะคะแล้วจะช่วยได้ก็